เมื่อเช้าตรู่ตีสี่ครึ่งนะ
ออกสตาร์ทจากโรงเรียนสวนกุหลาบ
จุดมุ่งหมายของเขาคือวิ่ง สี่ร้อย กิโลเมตร

ไปบางสะพานจังหวัดประจวบคิริคันค่ะ
วิ่งเพื่ออะไรวิ่งเพื่อหาทุน
ให้กับโรงพยาบาลบางสะพานนั่นเอง
หาซื้ออุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์นะฮะ

ได้มาร่วมเปิดกิจกรรมวิ่งการกุศล

ไม่ว่าจะเป็นแฟนสาวคุณก้อยรัชวิน
พุทธพุทธิชัยนัทศักดาทร

ภายใต้โครงการ เก้า คนละเก้า

แล้วก็เพื่อระดมทุนในการจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ

ซึ่งก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของพี่ตูนนั่นเอง

โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจะมีการวิ่ง

ใช้เวลาทั้งหมดไม่ได้วิ่งวันเดียวนะคุณ สิบวันค่ะ ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนักร้องหนุ่มก็ได้เผยไปถึงแรงบันดาลใจหลังจากถูกเชิญชวนจากทางโรงพยาบาลบางสะพาน เท่าไหร่คะ สี่ร้อยกิโลเมตรสิบวัน

การวิ่งเป็นการสื่อสารให้กับผู้คน
ได้รับรู้ถึงความตั้งใจที่อยากจะช่วย

ขาดแคลนเครื่องมือในการรักษานั่นเองค่ะ ตอนแรกเราตั้ง
ใจทำมันเล็กๆนะครับคืออย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์หลายๆครั้งก่อนก่อนที่จะถึงวันนี้คือเรา คือผมไม่ ไม่อยากทำให้มันเป็น ข่าวโด่งดังกลัวคนมาว่าแบบเราอยากจะทำดีเอาหน้าหรือทำดีกระแสเราเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ได้ทำเฉยๆหรือถ้าทำขนาดนี้แล้ว

ถ้ามีคนรู้เยอะแล้วได้ช่วยกัน

ส่ง ข้อความที่

ทุกบาททุกสตางค์จะถึง
คนแก่เด็ก

เจ้าหน้าที่ทุกคนที่บางสะพานอย่างแน่นอน
อยากเติมศูนย์ข้างหลังให้ได้ครับ
สำหรับตัวผมเองก็เดือนที่แล้วก็ซ้อมมาสามร้อยกว่ากิโลนะครับ
เดือนครับก็คิดว่าโอเคครับ
โดยก่อนที่พี่ตูนแล้วก็เพื่อนศิลปินจะเริ่มวิ่งจากจุดสตาร์ทนะคะ

มีจิตศรัทธานำเงินมาร่วมบริจาคให้กับโครงการนี้
ขณะนี้ที่ออกวิ่งไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนี้นะยอดบริจาคสี่ล้านบาทแล้วค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมากนะคะ
แล้วก็หวังว่าจะมีผู้ใจบุญช่วยกันระดมทุนร่วมกับกิจกรรมนี้กันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
จริงแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโรงพยาบาลในประเทศไทยนะ
หลากหลายพื้นที่ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย
เห็นพี่ตูนทำแบบนี้แล้วโอ้โหได้ใจไปเต็มเลยนะ

ให้ทุกอย่างที่พี่ตูนทำเนี่ยส่งผลหาพี่ตูนด้วยละกัน
อย่างที่พี่ตูนบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะถึงโรงพยาบาลอย่างแน่นอนค่ะ